ฮอตฮิตมากเพราะมีคนดวงดีดวงเฮงถูก

ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะภายในโบสถ์ปกโพอันซีนไทยแลนด์
คิวแน่นตั้งแต่ตีสี่คิวยาวเป็นกิโลกิโล
เขาไปทำอะไรกันไปดูค่ะ
บอกแค่จังหวัดก็รู้ ว่าเราจะพาไปไหนตอนนี้ จริง
ครับ โอ้โหคุณค่ะคนเยอะมากวัดบางกุ้งนี่ คุณดูนะ
นักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคคนที่เขาอยากแบบไปขอโชคขอลาบเขาไปกันอะ
บรรยากาศที่วัดบางกุ้งนะคะอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
คึกคักมากจริงมีคนมาเข้าคิวยาวแบบนับกิโลอะ
บางคนเดินทางมาตั้งแต่ตีสี่โอ้โหคุณขา
มาแบบหาที่พึ่งทางใจหวังพึ่งบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พลิกชีวิตบ้าง
คือที่นี่เขาต้องนิยมมาไหว้ตอนกลางคืนไงแล้วก็มากันเยอะแบบนี้
แล้วเห็นบอกว่าต้องไปจอดรถด้านนอกแล้วนะ
เพราะด้านในวัดจอดรถไม่ได้มันเต็ม
นั่นแหละที่วัดบางกุ้งมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจอดเต็มแล้วนะ

บางส่วนอย่างที่บอกแหละต้องจอดริมถนนเพื่อเดินเท้าเข้ามาต่อคิว
เพื่อรอกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธนินมณี
แล้วก็ยังมีคนนำข้าวต้มมัดมาแก้บนที่หน้าโบสถ์มหาอุดเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทางวัดเนี่ยเขาจะมีการจัดเจ้าหน้าที่คอยแจกหน้ากากอนามัยนะ
อันนี้เป็นการป้องกันการแพร่กระจายแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็มีการจัดถุงผ้าเอาไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่แต่งกายไม่เรียบร้อย
อยนะคะอาจจะมีผ้าคลุมเป็นแบบว่าผ้าถุงอะไรต่างอย่างนี้
นักท่องเที่ยวที่เข้ามาสักการะก็ขอพรส่วนมากเลย

คุณเปอร์เซ็นต์มันจะเกือบร้อยอยู่แล้วนะ
ส่วนมากที่มาที่วัดแห่งนี้คุณว่ามาขอเรื่องอะไร

ใช่ค่ะคุณโชคลาภนี่แหละเขาบอกว่าตั้งแต่มาขอพรที่วัดบางกุ้งนะ
บางคนเขาว่าชีวิตเขาดีขึ้น

ชีวิตดีขึ้นเรื่องหน้าที่การงานเรื่องส่วนตัวอะไรก็ดีขึ้น
อันนี้มีคนมาเล่าให้ฟังน้องใบตองขออนุญาตเสริมนิดเดียว
มีคนบอกว่าที่ดังเนี่ยวัดนี้ดังจริงเนี่ยเพราะว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งไงก็คือวัดนี้ก็เลยดังขึ้นมา
เพราะว่าคือเขาบอกว่าเขาเนี่ยบางคนจะมาไหว้ตอนช่วงกลางวัน
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามากลางคืน สองสามชั่วโมงคุณต่อคิวกัน
นั่นแหละแล้วอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวสายมูไม่พลาดที่จะกราบไหว้ก็คือ
สารแม่นางไม้มณฑาทิพย์จันเจ้าอันนี้อยู่หลังโบสถ์ปรกโพนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับคุณวาสนาใบสมุทรอายุสี่สิบเก้าปีอันนี้เป็นชาวสมุทรสาครเลยนะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเคยมาขอเลขเด็ดแล้วเธอได้กลับไปแล้วงวดนั้นเธอถูกเลขอะไรรู้ไหม อะไรครับ

คุณวาสนาบอกว่าหลังจากถูกรางวัลแล้วเธอมาที่หาเจ้าแม่ที่นี่เลยแล้วเอาเครื่องสำอางมาถวายนี่เป็นเจ้าแม่มณฑาทิพย์
และก็ได้เสี่ยงเซียมซีอีกครั้งหนึ่งด้วย

ตรงนี้คืออยู่หลังโบสถ์ปรกปูนนะคะ
เธอบอกว่าเสี่ยงเซียมซีไปสองครั้ง
โอ้โหก็หวังแหละว่างวดนี้เจ้าแม่จะให้โชคให้ลาบเธออีกครั้งนะคะ
คือจะได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่อย่างนี้แหละเข้าใจ
เข้าใจจริงคนที่แบบเคยถูกรางวัลแล้วหวังว่างวดต่อไปมันจะได้
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงคุณผู้ชมคนที่ถูกบ่อยก็มี
คนที่ถูกทีเดียวแล้วเว้นไปแบบคุณชนะก็มี
ใช่ไหม ผมอะงวดที่แล้วผมก็ถูกแบบฟลุกๆมาหนึ่งใบ ผมก็หวังว่างวดนี้จะถูกอีกถูกไหม ใช่ อยากเบิ้ลอยากเบิ้ล
คนเรามันมีความหวังอยู่แล้ว ใช่เพราะมันจะถูกแล้วมันจะรู้สึกว่าอยากไปต่อ ใช่แล้วเมื่อรู้สึกอยากไปต่อ
เมื่อไหร่ เราก็ลงทุนเยอะขึ้นเรื่อย ๆถูก อ่า คุณถลำลึกแล้ว ใช่ไหม เออ แล้ววงการนี้เข้าแล้วออกยาก เขาถึงเรียกว่าเสพติดไง ต้องยั้งตัวเอง ใช่ นั่นแหละ